เพราะฉะนั้นถ้าเรามองว่าประชาธิปไตยมีเลือกตั้งสิทธิเสรีภาพ
มนุษยชนที่ไร้ขีดจำกัด

กฎหมายทุกกฎหมายมาตราสี่สิบสี่ก็สึก
เขียนไว้ล่วงหน้าแล้วว่าอย่าทำอย่างนี้
เพราะเราจะเป็นอุปสรรคต่อการปฏิรูปท่านก็ยังทำ
เสร็จแล้วก็กลายเป็นว่าผมไปละเมิดสิทธิมนุษยชน

ปกติไปรัฐธรรมนูญเดิมทำไปกฎหมายแล้วเคารพกันไหมเล่า
ไปดูตรงโน้น อย่ามามองเรื่องสิทธิเสรีภาพ
อะไรสิทธิมนุษยชนจนไปกระทบสิทธิเสรีภาพคนอื่นเขา
นะอย่าลืมว่าคนที่มีปัญหาออกมากันทั้งหมดเนี่ยมันก็ส่วนหนึ่ง
อาจจะมากบ้างน้อยบ้างแล้วแต่ ผมไม่ว่าใครผิดใครถูกอะ
แต่ใครใช้อาวุธผิด นะเพราะกระบวนการไทยบอกแล้วว่าทำได้
แต่ปรากฏว่ามันมีปัญหาก็ไปแก้กันตรงโน้นนะครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเราช่วยกันอธิบายเหล่านี้
ให้สื่อให้โซเชียลมีเดียให้ต่างประเทศ เข้าใจนะ
มันก็จะจบมันก็จะจบปัญหาบางปัญหาออกไป
ไม่งั้นผมก็โดนทั้งเร่งรัดภายในประเทศผมทำให้เสร็จเร็วๆแล้วรีบเลือกตั้ง
นะต่างประเทศก็กดดันผมมาว่าเป็นรัฐบาลที่มาไม่ชอบธรรม
นะขณะเดียวกันถ้ามีคนบางคนที่ไปให้ร้ายไปพูดจาในบิดเบือนข้อเท็จจริง หรือโซเชียลมีเดียที่เขียนอะไร
ก็ได้ มันไม่ได้นั่งคนเดียวอะนะไม่ว่าจะละเมิดสถาบันอะไรต่างนั่งไม่กี่คนละครับ มันก็ส่งกันต่อไป

นะแล้วเราทำไมแก้กันเองไม่ได้
คนเจ็ดสิบล้านคนเนี่ยแก้ไม่ได้หรือ

ไม่ต้องมีรัฐบาลวันหน้าไม่ต้องมี

แล้วถึงเวลาให้ต่างประเทศเข้ามาแก้ปัญหาให้

ท่านต้องสร้างแลนด์มาร์คให้ผมได้แบบนั้นนะครับ

อย่าสร้างความขัดแย้งอย่าขยายความขัดแย้ง

ไม่ใช่ท่านบอกว่าเสนอความข้อเท็จจริงทั้งหมด
ข้อจริงคือปากคนพูดไปเรื่อยท่านเช็คไหมว่าจริงหรือเปล่าที่พูด

รัฐมนตรีปลัดกระทรวงตอบได้หมด

พูดมาสองปีผมก็เบื่อตัวผมเอง
มีอะไรที่ได้มาเปล่าๆฟรีๆไหมไม่มี

ผมต้องขอโทษ

นโยบายการปฏิบัติขับเคลื่อนว่าไปติดตามตรวจสอบทุจริตว่าไป
ถ้าเจอตรงไหนก็เอาไปเข้ากระบวนการยุติธรรม
ไม่ใช่ว่าไอ้นี่ทุจริตทุจริตถ้าพูดอย่างนี้ทุกวันทุจริตหมดอะ
ไปหามาหลักฐานไปฟ้องร้องทุกข์กล่าวโทษมา
เขามีกลไกในการทำงานอยู่แล้ว
แม้กระทั่งโครงการต่างๆของรัฐบาลเนี่ยผมไม่อยากพูดถึง
เพราะมันยังไม่จบ นะทำให้มันจบซะแล้วมันจะ
ชัดเจนขึ้นว่าเออใช่หรือไม่ใช่ ให้มีโอกาสในการต่อสู้ในการ อะไรฟ้องศาล

นี่ทำทั้งหมดยังเสียของอีก
ก็ผมบอกว่าให้อยู่เฉย
ตอนนี้เป็นเวลาของคอสชกับรัฐบาลที่จะทำงานนะครับ
เพื่อที่จะให้อนาคต
ห้าปีสิบปีสิบห้าปียี่สิบปี

หน่วยงานทุกหน่วยงานก็กำลังมองไปข้างหน้าว่า
เราอยากที่จะให้กระทรวงกลาโหมเป็นยังไง

ยี่สิบปี หรือสำนักงานตำรวจแห่งชาติเป็นยังไง
ความเข้มแข็งให้กับประชาชนได้อย่างไร
ให้ประชาชนมีความเชื่อมั่นในสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้อย่างไร
นี่เราก็มองไปข้างหน้านะครับกำลังมอง
ไปอย่างนี้บางคนก็ถามว่าทหารมีไว้ทำไม
อย่างเงี้ยตั้งคำถามอย่างเงี้ยเสียหาย นะครับ

มีอะไร มีไอ้อะไร

ลงพวก ยามเยิมอะไรก็อุตลุดไปหมดอะพวกคุณขโมย
แล้วประเทศจะไม่ให้มีทหาร
ผมก็ไม่เข้าใจว่าคนถามเนี่ยใช้สมองเลยถาม นะว่า
เนี่ยเชื่อมโยงกับทางทางศาลได้ยังไงทางอัยการได้ยังไงทางเจ้าหน้าที่รวมทั้ง
ต่างๆเนี่ยกำลังจะเขากำลังปฏิรูปอยู่
มันไม่ใช่นะครับ คนเวลานี้ว่าถามว่า
มีความประชาชนมีความเชื่อมั่นสร้างความมั่นใจให้กับประชาชน
ตำรวจเขากำลังทำอยู่นั้นผมอยากเรียนให้ทุกคนนั้นได้ทราบ
ท่านนายกว่าสิ่งที่เราดำเนินการอีกเรื่องหนึ่งซึ่งท่านนายกสั่งการก็

ที่ นะให้เวลาหกเดือน ซึ่งผมก็ได้ซอยในหกเดือนนี้
ว่าเราจะต้องทำยังไง ซึ่งเราก็ได้ต้องขอความร่วมมือจาก
หน่วยงานทุกหน่วยงานไม่ว่ามหาดไทยนะฮะกลาโหม นะครับ
แล้วก็ สำนักงานตำรวจแห่งชาติ แล้วก็หน่วยงานอื่นๆในเรื่องของการหาข่าว
เราใช้เวลาสองเดือนในการหาข่าวซึ่งขณะนี้ครบแล้ว
เราได้รายชื่อเนี่ย เยอะมาก นะครับ มาอยู่ที่ผมนี่แหละ
เรากำลังในการที่จะสกรีนคนทั้งหมดเนี่ยโดยจะส่งเจ้าหน้าที่ลงไป
เพราะฉะนั้นใครที่มีรายชื่อหรือไม่มีรายชื่อผมไม่รู้อะก็ดูแล้วกัน
เดี๋ยวเขาจะลงไปดูว่าอันไหนจริงอันไหนไม่จริงอันไหนใช้เวลาสองเดือน
ถ้าเสร็จแล้วเนี่ยผมจะเริ่มทำงานโดยการดำเนินการของสามขา
คือมหาดไทยกลาโหมแล้วก็สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ที่จะลงไปในพื้นที่ทุกพื้นที่ ต้อง ขออนุมัติท่านนายกก่อน
อาจจะปั่นป่วนทั้งประเทศ นะครับเพราะนั้นก็ฝากไว้เลยนะครับว่า
ใครที่ ดำเนินการในสิ่งที่ สร้างความ ไม่เรียบ
ร้อยให้เกิดในแผ่นดินนี้ ก็จงเลิกเถอะครับ